สวัสดีค่ะเกะกะกองถ่ายวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศงานกาล่าภาพยนตร์เรื่องเรื่องผีเล่านะคะ ซึ่งเป็นหนังผีที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากดูค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากกว่าแน่นอนฮะ

กันก็น่าจะเป็นหนังผีที่น่ากลัวถ้าใครรอรอดูหนังผีที่น่ากลัวอยู่นะครับเรื่องนี้ครับ
ถ้าไม่กลัวผีแล้วจะกลัวอะไรดี กลัวหนังผี
แหละ กลัวหนังผีแหละ
อีกหนึ่งนักแสดงสาวนะคะ น้องปรางค่ะถามถึงความหลอนของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยเรามีความหลอนยังไงบ้างคะ
แต่ว่าก็ชอบมีโอกาสได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆมากกว่าค่ะ ตัวเองเคยเจอ
ความหลอนไงบ้างคะ ก็มีตอนแบบ

ครับแล้ว แล้วกด save ไฟล์แล้วนะ

ไฟหายหลอนโลง จบละจบแล้วก็มี
หลอนปะล่ะทำเพลงไปตั้งเยอะ
มาไฟไม่อยู่ครับบางทีผีกับอุปกรณ์ไฟฟ้ามันไว้
ใจไม่ค่อยได้ครับ เราต้องพิสูจน์ยังไงบ้างไหมคะสำหรับเรื่องนี้
ก็เนี่ยค่ะมา support ค่ะ สวัสดีครับพี่แจ๊คคิดถึงนะ
นะ
สวัสดีค่ะพี่แจงขอบคุณค่ะ